สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
ถ้างั้นตอนนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับ สิบสี่ สาวงามกันดีกว่านะครับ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

หมายเลขสามกรชุมาเขียนวาดแย้มค่ะ
หมายเลขสี่กมลทัศน์เหล่าบุตรดีปัตภีออนแอนค่ะ
หมายเลขห้า อังสุมา ธูปทอง บูมค่ะ
หมายเลขหก กัญญาภัค อินทรักษา ฝนค่ะ
หมายเลขเจ็ด ปาริชาติบุญยืน ปอปาค่ะ
หมายเลข แปด พัทยา พงไทย โบนัสค่ะ
หมายเลขเก้า อุรชาพัฒน์เดชาเบญจานนท์ น่ารักค่ะ
หมายเลขสิบ นิชการปานสอน บาหลีค่ะ
หมายเลข สิบเอ็ด ชวัญญาถนอมวงศ์อ่อมแอมค่ะ
หมายเลข สิบสอง มาลินีบุญอ่อน พลอยค่ะ
หมายเลข สิบสาม ภัทรศร พหลยุทธกิจ ออยค่ะ

กันทิชา วิลเลียม เจลลี่ค่ะ
ก็อยากจะบอกน้องๆให้เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมร่างกายของเราให้พร้อมที่สุด
เพื่อที่จะมาสู้ศึกสู้ภารกิจในทุกๆภารกิจ
และทำมันให้ดีที่สุดในทุกภารกิจทุกวินาทีค่ะ
อยากให้เขาแสดงความเป็นตัวตนออกมา
ถ้ามันไม่จริงอะถ้ามันมีการแอปหรืออะไรก็แล้วแต่มัน

คือถ้ามันมีความไม่จริงเมื่อไหร่มันมีความพยายาม
เมื่อไหร่มันคนดูมันรับรู้ได้
ก็อยากจะฝากให้น้องๆทั้ง สิบสี่ คน
แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา
สำหรับคำนิยามสำหรับตัวแครอทเองเนี่ย
ก็คือสู้จนกว่าจะชนะค่ะ
คำนิยามในความเป็นตัวตนของฝนก็คือ
สวยมั่นมากค่ะ

เฮฮา มีวินัย รู้จักเอาตัวรอดค่ะ

นิยาม สาม คำนะคะที่เป็นตัวปานั่นก็คือ
ตรง มุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจค่ะ
เผ็ด ยิ้มสวยค่ะ
เก่ง ซื่อสัตย์ แล้วก็สวย
สวยเก่งครบค่ะ

สูง มั่นใจ แล้วก็สู้ค่ะ

คืออยากจะบอกว่าทั้ง สิบสี่ คนเนี่ย
เกือบทั้งหมดที่ท่านเลือกไว้และอยากที่จะให้เขาเข้ามา
เกือบทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังมีบางคนที่เราที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่
แต่อาจจะใช่สำหรับกรรมการท่านอื่นๆ

ในสิ่งที่เราไม่เห็นกรรมการท่านอื่นคงจะได้เห็น
เพราะฉะนั้นในการที่จะเดินหน้าต่อไป
เราคงจะเห็นอะไรในตัวเขานะคะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านทุกๆท่านเลยค่ะ

ตั้งใจฟังคำสอนของท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ
แล้วก็ยินดีที่จะรับฟังคำติชมค่ะ
เพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทางคณะกรรมการอีกรอบหนึ่งค่ะ
ที่ให้บูมเข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้ายนี้ค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งที่แค่แบบเห็นตอนแรกอะ
เรารู้สึกว่าเราเฉยๆกับเขาแล้วก็
ไม่ได้สนใจที่จะให้เขาเข้าเข้าเข้ารอบ แต่พอเขามาพูด ดูเขามีเสน่ห์ดูน่ารัก
อาจจะไม่ได้แบบดูเป็นนางงามจ๋าที่แบบ
โอ้โห จะต้องเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้
แต่พอพูดแล้วเออก็ขำดีตลกดี
ดูแบบมีความคิดดีนะคะ

เรารู้สึกว่า เขาผอมเกินไปอะ

ก็สวยพอประมาณไม่ได้สวยโดดเด่น
แต่พอพอมีการซักถามพูดคุยไปกับคณะกรรมการอะ

ดูแบบพูดจาฉะฉานแล้วพูดเร็ว

สุขภาพเด็กแห่งชาติสามนาทีค่ะ

ต้องเจอกับกรรมการ

นี่ก็อาจจะซอฟต์ๆลงมาหน่อยนะคะ
ส่วนที่เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าใจดี

เป็นคนที่แบบต้องร้ายแน่

แต่อยากจะบอกว่าบนความใจดีเนี่ย

น่าค้นหาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย

ของเราไปได้

แล้วโบนัสเชื่อว่าปีนี้มงกุฎจะเป็นของโบนัสแน่นอนค่ะ

ถ้าสมมติหนูทำอย่างเงี้ยหนูว่าหนูเต็มที่แล้ว

ก็ให้ระวังเจ๊พยาบาลคนนี้นะคะ
ได้มงกุฎแน่นอนค่ะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประ
Miss International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี
เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที

Miss International Thailand เพราะเธอ
ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุด

โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุด

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้